ดวงรายปักษ์หนึ่งเมษายนถึงสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยสำนักโหนอุตราสามดวงคู่สร้างคู่สม
ชาวราศีธนูหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม
ท่านที่ยังไม่มีคู่รักก็จะได้จังหวะพบคนดี
คนที่คู่ควรในการไปทำงานที่เป็นกลุ่ม เช่น การประชุมทางวิชาการ
การไปสัมมนา การออกปฏิบัติงานภาคสนามร่วมกับหน่วยงานอื่น
การประสานงานติดต่อกล่าวได้ว่างานหรือประกอบอาชีพจะนำรักนำคู่มาให้ท่าน
ถ้ามีคู่แล้วก็จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันทำงานร่วมกันมีโอกาสเอาใจกัน
ทำงานอย่างสุขสดชื่น ถ้ามีครอบครัวแล้ว คู่ของท่านก็จะอยู่เป็นคู่คิดชิดใกล้
มีความสุขมาก ระยะนี้ไม่เหมาะที่จะทำตัวใกล้ชิดผู้ใหญ่
หรือร่วมเดินทางไปไหนมาไหนกับผู้บังคับบัญชาโดยลำพัง
เพราะจะพูดจาหรือแสดงกิริยาอาการที่ทำให้ผิดใจผู้ใหญ่
แถมยังถูกคนระดับเดียวกันหรือลูกน้องนินทาว่าร้ายให้เสื่อมเสียได้ง่าย
ลูกน้องที่ไม่ชอบหน้าเจ้านายพลอยไม่ชอบหน้าท่านไปด้วย
ทั้งนี้ยกเว้นการเดินทางไปทำหน้าที่ประจำเช่นเป็นพนักงานขับรถให้เจ้านายโดยหน้าที่อยู่แล้ว
งานในตำแหน่งหน้าที่จะเข้ามาหาท่านหนักกว่าเดิมหรือถูกเจ้านายเรียกใช้บ่อยขึ้น
ท่านต้องเคลื่อนไหวตื่นตัวขยันขันแข็งทุ่มเทให้งานมากขึ้นกว่าปกติ
จึงจะทำงานให้สำเร็จลงได้ ถ้าว่างงานอยู่ก็จะได้งานใหม่ที่มั่นคง ยั่งยืน
แต่มีรายได้ประจำค่อนข้างต่ำขอให้อดทนรับงานนี้ไปก่อน
เพราะจะมีอนาคตสดใสรอท่านอยู่ เงินทอง
ยังหายากสำหรับท่านฐานะการเงิน
จะฝืดลงไปเล็กน้อยช่วงนี้มีรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าถอนเงินเก็บเงินออมเอามาใช้
เพราะจังหวะที่จะนำรายได้เสริมเข้ามายังมาไม่ถึง
ถึงแม้จะมีเข้ามาบ้างก็มีรายการใช้จ่ายรออยู่แล้ว
ไม่ควรเดินทางหรือทำตัวใกล้ชิดกับผู้ใหญ่เกินไป
ท่านอาจถูกศัตรูปองร้ายไม่ควรเข้าใกล้บุคคลประเภท
เจ้าพ่อ เจ้าแม่ อันธพาล หรือผู้มีอาชีพที่ต้องสวมเครื่องแบบ
เพราะจะถูกทำอันตรายผิดตัวหรือถูกลูกหลงได้
ท่านจะตกอยู่ในเหตุการณ์คับขันบางอย่างหรือพบเห็นเรื่องน่าตกใจ
เช่นนักเรียนยกพวกทำร้ายกัน ขอให้หลีกเลี่ยงเสียให้พ้น อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยว
สุขภาพขอให้ระวังโรคที่ติดต่อง่ายเช่นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่หรืออาการติดเชื้อ
กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ และอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย หากเข้าไปในที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ชาวราศีมังกรหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า มกราคมถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์
ท่านที่ยังไม่มีคู่แต่กำลังกวาดตามองหาอยู่ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี
มีโอกาสพบคู่ในระหว่างการเดินทางที่มีลักษณะเป็นการไปพักผ่อนหรือการไปทัศนาจร
ข้อน่าสังเกตคือคนที่ท่านพบนี้จะเป็นคนม่ายหรือค่อนข้างมีอายุหรือมีฐานะสูงกว่าท่าน
และมักหนีไม่พ้นคนราศีกรกฎ
มังกร มีน พฤษภ กัน พิจิก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกิดราศีมีนและพิจิก
น่าสนใจเป็นพิเศษขอให้ฉกฉวยจังหวะนี้ทำความรู้จักเสริมสร้างไมตรี
รับรองว่าจะได้รับไมตรีจิตที่น่าชื่นชมกลับมาแน่นอน
ท่านที่มีคู่แล้วความรักยิ่งสดชื่นไปมากกว่าปกติ
จะได้รับโชคดีร่วมกับคู่ของท่านซึ่งกำลังมีโชคมีลาภมีความสำเร็จ
เรื่องราวความขัดแย้งในงานในครอบครัวและวงศาคณาญาติที่เป็นสถานการณ์ตึงเครียด
ทำให้ไม่สบายใจเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี
ปัญหาที่ขัดแย้งกันอยู่จะมีโอกาสหรือสถานการณ์ทำให้กลับมา
ปรองดองกันได้มีช่องทางเจรจาตกลงต้องใช้เวลาบ้าง
ความเข้าใจในปัญหาเรื่องงานยังไม่แจ่มแจ้งต้องเรียนรู้งานให้มากขึ้น
ผลงานต่างๆเริ่มปรากฏและขยายตัวขึ้นอย่างน่าอิจฉา
ท่าทีจะถูกเลือกให้เข้าอยู่ในกลุ่มของผู้ที่มีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งไปในทางที่ดีขึ้น
ธุรกิจการค้าที่ต้องอาศัยญาติพี่น้องผลประโยชน์ลดลงไปบ้างเมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมา
ลาภผลที่เข้ามามักเป็นรายย่อยหรือเป็นส่วนน้อยและมักลำบากเสียก่อนจึงได้มา
ไม่ควรหวังเรื่องโชคลาภลอย รายจ่ายประเภทรายจ่ายเพื่อสังคม เพื่อการกุศล เพื่อทดแทนพระคุณบุพการี
และจ่ายเพื่อการเดินทางจะเป็นรายจ่ายหลักในระยะนี้
จะเกิดอุบัติเหตุโดยธรรมชาติ เช่น พายุพัดป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ ล้มทับกิ่งไม้ หักโค่นลงมาทับตัวท่าน
หรือทรัพย์สินของท่าน ถ้าเดินทางอาจหลงลืมข้าวของสำคัญ
หรือเอกสารการเดินทางทำให้เดินทางไม่สนุกไม่ราบรื่น
ระวังภัยจากการขับขี่หรือโดยสารยวดยานพาหนะ
จะไม่สบายใจกับสุขภาพญาติของผู้สูงอายุ
ตัวท่านเองจะเจ็บไข้ได้ป่วย
เพราะมีน้ำเป็นสาเหตุ
ชาวราศีกุมหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม
จะได้รับของขวัญของฝากจากญาติมิตรต่างเพศที่นำมามอบให้
เพื่อขอให้ท่านมีไมตรีจิตพิศวาสได้ของฝากจากแดนไกล
โดยมีคนต่างเพศที่น่ารักนำมาให้
คนต่างเพศจะนำความสุขความชื่นใจมาให้
รักมีเกณฑ์สมหวังแต่รักที่พบในระยะนี้
มีเกณฑ์ที่จะพลัดพรากจากกันไปในเวลาอันไม่นานนัก
ท่านที่มีรักอยู่แล้วแต่อยู่ห่างไกลกันหรือจากกันไปนานๆ
จะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกได้ใกล้ชิดสานต่อ
ความรักให้มั่นคงขึ้นต่อไป
มิตรต่างเพศนำความรักและความสุขใจมาให้
ได้ทำบุญทำทานร่วมกันเพิ่มพลังบุญให้รักมั่นเข้มแข็งตลอดไป
มีเกณฑ์เดินทางระยะใกล้ๆบ่อยขึ้น
ธุรกิจติดต่อจะสำเร็จด้วยดีมีมิตรภาพใหม่ๆช่วยเหลือ
มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเพื่อนใหม่หรือญาติที่จะพบในระยะนี้
มักจะเป็นชาวราศีเมษและราศีธนู
ขอให้คบกันไว้ให้ยั่งยืน ภายหน้าจะมีผู้เกื้อหนุนกันต่อไป
ที่เป็นเรื่องมิตรภาพไม่ใช่เรื่องพิศวาสชู้สาวแต่อย่างใด
เป็นการเริ่มต้นที่ดีในการแสวงหามิตรที่ดี
มิตรมีอุปการะ งานด้านการติดต่อสื่อสาร
การพูดการเขียนการโฆษณาการประชาสัมพันธ์
การติดต่อสมาคมถ้าติดขัดอยู่จะผ่อนคลายลง
โดยความช่วยเหลือของมิตรทั้งเก่าและมิตรใหม่
เรื่องที่เคยยากนักหนาจะมีเหตุให้ง่ายขึ้น
บางท่านได้รู้จักคบหากับผู้ทรงเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิ
หรือผู้มีฐานะทางสังคมดี ซึ่งนานไปจะช่วยงานของท่านได้มาก
แต่ท่านยังต้องอาศัยความเฉลียวฉลาดประสบการณ์และสติปัญญา
เป็นอย่างมากในการเจรจาต่อรองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
หากเกี่ยวข้องกับสื่อมวลชนหรือผู้มีอำนาจหน้าที่ในทางราชการ
งานจะผ่อนคลายอ่อนตัวลงซึ่งจะมีผลทำให้ฐานะการเงิน
อ่อนตัวลงตามไปด้วยเพราะงานคือเงิน
อาจมีผลประโยชน์จากงานเก่าเข้ามาบ้างซึ่งพอจะช่วยพยุงฐานะได้ด้วย
แต่รายรับนี้เข้ามาก็มีรายจ่ายรออยู่แล้ว ส่วนหนึ่งเป็นรายจ่ายซ่อมแซมของชำรุด
จะเกิดเหตุร้ายจากการขับขี่โดยสารยานพาหนะเดือดร้อนเพราะการทะเลาะวิวาทถึงขั้นทำร้ายกันบาดเจ็บ
เรื่องสุขภาพจะเกิดอาการเคล็ดขัดยอกผิดปกติบริเวณเท้าถึงฝ่าเท้า
ชาวราศีมีนหรือท่านที่เกิดระหว่างสิบห้ามีนาคมถึงสิบสี่เมษายน
ท่านที่ยังรอรักอยู่จะมีญาติสนิทเพื่อนรักสนิทสนมเป็นพ่อสื่อชักนำ
ไม่โดยตรงก็โดยอ้อมให้รู้จักกับคนดีมีน้ำใจมีรูปทรงเป็นที่ชวนให้พึงใจ
อัธยาศัยดีมาให้รู้จัก ถ้าเป็นคนเกิดราศีกัน มีน มังกร กรกฎ พิจิก
แสดงว่ากามเทพแผลงสอนรักมายังท่านแล้ว ท่านที่มีคู่แล้ว
คู่ของท่านจะอยู่ใกล้คอยแก้ปัญหาบางอย่างให้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาทางการเงิน
หากท่านกำลังมีปัญหาทางการเงิน
ให้ลองปรึกษากับคู่ของท่านดู
จะพบทางออกหรือทางผ่อนคลาย
ความยุ่งยากที่มีไม่ว่าการเงินหรือการงาน
จะมีผู้เข้ามาแบ่งเบาช่วยสะสาง
ไกลเกลี่ยหาทางออกให้
วงสังคมและการสมาคมของท่าน

ผู้น้อยผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุน
แก้ปัญหาหรือให้กำลังใจท่าน
งานจะเข้ามามากทั้งทางตรงและทางอ้อม
งานในหน้าที่และงานจร
งานพิเศษที่ผู้ใหญ่มอบให้ส่วนใหญ่
เป็นงานที่ต้องอาศัยความชำนาญเฉพาะตัว
ท่านต้องใช้ความรู้ประสบการณ์

จะส่งผลดีทางอ้อมอย่างมหาศาลแก่ท่าน

จากงานได้กว้างขวางขึ้น
ความยุ่งยากตลอดจนอุปสรรคต่าง
จะมีผู้ช่วยสะสางให้เป็นอย่างดี
วิตกกังวลเรื่องการเงินของท่าน

ท่านต้องระวังปัญหาเดือดร้อนเรื่องรายจ่ายและ
สถาบันหรือองค์กรทวงถามหนี้สินเป็นลายลักษณ์อักษร

ก็จะถูกเร่งรัดหนี้สินจนท่าน

เรื่องผลประโยชน์รายได้ที่เคยเกิดขึ้น

จะค่อยแผ่วลงและหายไป
ท่านจึงต้องบริหารการเงิน
แบบจับแพะชนแกะตลอดปักนี้
ให้ระวังภัยจากคู่แข่งที่แก่งแย่งผลประโยชน์
อาจเล่นแรงถึงใช้อาวุธ
ควรอยู่ห่างๆผู้มีอิทธิพล
และให้ระวังการถูกล่อลวง
เอาเงินด้วยรูปแบบต่างๆให้มาก
ส่วนอาการโรคที่ต้องควรระวัง
ได้แก่โรคที่เกิดตั้งแต่ข้อเท้า

ทำให้เดินเหินไม่สะดวก
อุปสรรคต่อการทำงานหรือการเดินทาง